แต่ว่าวันนี้เรามาเริ่มฟังการวิเคราะห์กันก่อนคุณผู้ชม
เป็นคดีสำคัญคดีใหญ่ที่ชาวต่างชาติเป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เขาบอกว่า
เขามาเที่ยวก่อเตาถูกวางยาถูกข่มขืนลักทรัพย์กันไปตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความ
สุดท้ายสรุปสุดท้ายจริงกุเรื่องขึ้นมา

ใช่เรื่องจริงนะฮะก็เลยกลายเป็นอุทาหรณ์ให้ทั้งตำรวจ
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทย
เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
คือเขาตามเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรรมอย่างนี้มาตลอดนะ

ตั้งแต่คดีเกาะเต่าที่เป็นแอนนากับเดวิดนั่นเขาก็ตามไม่เลิกเหมือนกัน

แล้วพอมาคราวนี้ปรากฏว่ามันไม่จริงขึ้นมา

ไปฟังพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

เรื่องที่คุณทัศนัยกับคุณอรัชพร บอกเมื่อสักครู่

เพราะข่าวมันไปหยุดตรงที่ว่า
ตำรวจไปตรวจสอบแล้วด้วยทุกวิธีการ

ว่าไม่มีการข่มขืนจริง

คำถามก็คือว่าแล้วจะยังไงต่อ
แล้วจะยังไงต่อเพราะเรื่องนี้ทำให้ประเทศชาติเสียหาย

เพจนี้เผยแพร่ออกมาเป็นภาษาอังกฤษครับ
แปลว่าอ่านกันทั้งโลกได้
แล้วก็มีคนเอามาแปลเป็นภาษาไทย
แล้วก็กลายมาเป็นข่าวโทรทัศน์
มีการออนไลน์กันทั่วไปหมด

ตำรวจเขาพิสูจน์ได้ว่า

ดังกล่าวจะเอาไปเผยแพร่ทั้งเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย
นิตยสารที่เขาชอบแนวทางเรื่องพวกนี้
โอ้โหไปขยายผลใหญ่โต
แล้วก็ลำดับเหตุการณ์ให้ฟังว่า
เกาะเตาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเกาะแห่งความตาย

มาถูกปล้นถูกจี้ถูกคมขืน

ฉะนั้นเรื่องนี้เงียบไปแล้ว
แต่ว่าวันนี้ที่สะดุดใจก็เพราะว่า
มีข่าวนี้ตามมา

รวบแล้ว เก้า คนแชร์เพจกูข่าวแหม่มถูกข่มขืน
นี่เป็นรายงานข่าวจากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ

แจ้งว่าเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการนำโดยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ย
กับคณะ เขาได้ติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาเก้าคนได้

ในความผิดพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งเรื่องนี้เมื่อวานวันที่สาม
ศาลจังหวัดเกาะสมุย
อนุมัติออกหมายจับนายประมุกอนันตสิน
แล้วก็ผู้แชร์ข้อมูลดังกล่าวด้วยสิบสองคน

ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์บิดเบือนหรือปลอม
ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหาย
ประชาชนนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
โดยประการที่ก่อให้เกิดต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ
ฉะนั้นจากนี้ไปก็ต้องตามดูว่า
สารออกหมายจับแล้วเนี่ย
เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนการดำเนินคดี มันจะเป็นยังไง
แต่ว่าสิบสองคน ที่เอาข้อความนี้ไปแชร์ต่อ

แต่ว่าเนี่ยเขาตั้งข้อหา สิบสอง คน
ที่อยากรู้ก็คือว่าเออแล้วสุดท้ายขึ้นมา

เขาจะต่อสู้คดียังไง

คนก็รู้แล้วว่าโทษเป็นยังไง
แต่ว่ายังไม่เคยมีใคร
ถูกดำเนินคดีจนถึงที่สุด
ว่าไอ้ที่รับข้อมูลมาแล้วแชร์ต่อเนี่ย

รับข้อมูลมาแล้วแชร์ต่อ

โดนถึงแม้เรื่องนั้นจะไม่ใช่เรื่อง

แต่นี่ถ้าเป็นข้อมูลเท็จก็โดน

ว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลเท็จ
เวลานี้เห็นใครส่งอะไรแปลกมาในมือถือ
เราคิดว่าเอ๊ะข้อมูลนี้ดี

มีความรู้สึกว่าได้ส่งก่อนเนี่ยมันเท่

ส่งออกไปเพื่อนที่ได้รับก็ส่งต่อ
เพื่อนที่ได้รับต่ออีกทีนึงก็ส่งต่อส่งต่อ

แล้วก็รุ่งเช้าขึ้นมาตกกลางคืน

ฉะนั้นคราวนี้จะได้พิสูจน์ว่า

แต่คนที่ไปแชร์ต่อแชร์ต่อเนี่ย
เขาจะอ้างได้ไหมว่าเขาไม่รู้
เขาเห็นว่าเออเรื่องนี้
หน้าที่จะรับรู้ให้ทั่วกันว่าเราเจออีกแล้วนะ

จะกล่าวจะว่ายังไงเรื่องนี้น่าสนใจมากครับ
เพราะว่าทุกวันนี้เราเล่นมือถือเราเล่นไลน์
เราเล่นเฟซบุ๊กเราก็ส่งต่อกันแบบนี้ทั้งนั้น

แล้วคราวนี้เนี่ยพอเป็นข่าวคลึกโครมก็อย่างนี้
ตำรวจไทยเป็นร้อยครับ
ที่ลงไปพิสูจน์
เรียนเรื่องนี้นอกจากจะไปไล่จับไล่ฟ้องเขาแล้วเนี่ย
บทเรียนเป็นอุทาหรณ์ของตำรวจก็ต้องคิดด้วยนะครับ
ว่าตำรวจก็มีความบกพร่องในชั้นที่ว่า

พงันแล้วไม่รับแจ้ง
อ้างว่าต้องไปแจ้งที่ก่อเต่า

ฉะนั้นถ้ารับแจ้งเสียตั้งแต่วันนั้น
ข่าวนี้ก็ไม่ต้องโผล่มาอย่างนี้เพราะ
เมื่อรับแจ้งจะต้องนำเข้าสู่การดำเนินคดี
การสอบสวนหาข้อเท็จจริง

นี่เพราะไม่รับแจ้งอันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยว่า
คดีเรื่องพวกนี้ ถ้าไม่รับแจ้งก็มีปัญหา
แล้วถ้าเขาแจ้งก็ถือว่าเขาแจ้งต่อพนักงานของรัฐ
ตำรวจอยู่ตรงไหนก็เป็นพนักงานของรัฐทั้งนั้น
อีกประเด็นหนึ่งที่จะเอามาขีดเส้นใต้วันนี้
เรื่องการศักดิ์การเจาะ แล้วทำให้ผู้หญิงเสียชีวิต
ถึงแม้จะพิสูจน์ได้แล้วว่าไม่ได้เสียชีวิต
จากการเจาะการศักดิ์ แต่ว่าข่าวที่น่าจะติดตาม
น่าสนใจก็คือว่า เรื่องนี้ถ้าไม่เกิดเหตุนี้ขึ้นมา
ไม่มีใครตื่นขึ้นมาที่จะดำเนินการ กับสถานรับเจาะรับศักดิ์
กอทมเนี่ยหลังจากนั้นสองวันตรวจทั่วไปหมดเลย แล้วกอทม.
ก็บอกผมว่ามีแล้ว เจอ มีที่มาขออนุญาตเนี่ย
ประมาณห้าสิบร้าน ห้าสิบสถานบริการ นอกนั้นไม่มีมาขออนุญาต
รับศักดิ์รับจอกันกลางตลาดก็มีริมถนนหนทางก็มี
ที่โน่นที่นี่มีเยอะแยะไปหมด คำถามก็คือว่า เราจะปล่อยให้
เรื่องแบบนี้ดำเนินการอยู่อย่างนี้ตลอดไปได้ยังไงเพราะมันอันตราย
เรื่องนี้มันควรจะได้ขอใบอนุญาตแล้วจะได้ไม่มีการตรวจสอบ
เรียกมาอบรมซิคนจะเจาะจะศักดิ์ไหนขอดูเครื่องไม้เครื่องมือซิ
วิธีการทำยังไงให้เครื่องไม้เครื่องมือสะอาดต้องอบไหมต้องอะไรยังไง
มีรายละเอียดเยอะ เพราะนี่ถือว่า เป็นการบริการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ
ผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนัง ท่านบอกว่าปีหนึ่งไม่รู้ตั้งกี่ร้อยลาย
ที่ไปเจาะไปทำอะไรต่ออะไรแล้วมันเน่ามันเปื่อยมันเสียหาย
แล้วเราจะปล่อยเรื่องนี้ได้ยังไงฉะนั้นพอเป็นข่าวนี้ขึ้นมา
ก็ดีตรงที่ว่า คนก็จะได้รู้ว่าอำนาจหน้าที่เนี่ย
เป็นของท้องถิ่นไม่ใช่ของกระทรวงสาธารณสุข
ท้องถิ่นจะเป็นผู้ไปกับดูแลเรื่องพวกนี้ออกเทศบัญญัติออกกฎหมาย
คำว่าท้องถิ่นในที่นี้คืออะไรครับเทศบาล อบต อบจ.
ถ้าเป็นกรุงเทพก็กอทมและก็มีพัทยา เป็นท้องถิ่นพิเศษด้วย
เหล่านี้ครับจะต้องเอางานที่กระทรวงสาธารณสุขถ่ายทองถ่ายไปให้
ไปดำเนินการ คราวนี้นะผมไม่แน่ใจว่า
พอเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ย ท้องถิ่นไม่ว่าเทศบาลอบตอบจ.
จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าท้องถิ่นต้องรู้ว่า
นี่เป็นหน้าที่ของตัวเองนะ ไอ้ตอนที่จะเรียกร้องให้เขาส่งอำนาจไปให้เนี่ย
ให้มีการกระจายอำนาจโอ้ทุกคนก็อยากได้อำนาจท้องถิ่นก็บอกว่าอยากได้อำนาจ
นี่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะรัฐบาลกลางไม่ควรจะหวงอำนาจไว้
ฉะนั้นงานสาธารณสุขงานการศึกษา งานอะไรต่ออะไรเนี่ยต้องผ่องถ่ายไปให้ท้องถิ่น
แต่เขาผ่องไปให้แล้วเนี่ยไม่ไปบริหารจัดการปล่อยให้เกิดเรื่องอย่างนี้
ฉะนั้นเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องวัวหายล้อมคอกก็ถือว่าได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าจากนี้ไปผู้บริหารท้องถิ่นต้องคอยดูเรื่องนี้ด้วย
ใครมาเปิดบริการพวกนี้ต้องขออนุญาตครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
ไปศักดิ์แล้วเป็นโรคเป็นโรคกันไปเสียชีวิตกันไปนะ ใช่ค่ะส่วนเรื่องโซเชียลนี่เห็นด้วยว่า
คำว่าไม่รู้มันไม่ควรเป็นคำแก้ตัวแล้วล่ะเพราะว่ามันคือความรับผิดชอบเนาะ

ตระหนักได้แล้วว่าการกดไลค์และกดแชร์มันคือการส่งต่อข้อมูล
แต่มันก็หมิ่นเหม่ตรงที่นี้
เขาอ่านแล้วเขาไม่เห็นว่าไม่น่าจะเสียหาย
อย่างเรื่องนี้นะผมว่าคนอ่านแล้วก็ส่งส่งต่อกันก็เยอะ
แล้วมันมันปลอมเยอะเลยอย่างไม่กี่วันเนี่ยมีบอกว่า
ชื่อชูฉิงอะไรที่เป็นนักวอเล่บอลของจีน
ที่ว่าได้เงินร้อยล้านแล้วแบ่งสี่สิบล้านไปให้ไปสร้างถนน
แบ่งอีกยี่สิบกว่าล้านไปให้บ้านพักคนชะลา
ข่าวปลอม เนี่ยเรื่องพวกนี้เยอะจริงๆ อืม
ครับ ก็ต้องฝากไว้ด้วย เพราะว่าโซเชียลเนี่ยมันยากที่จะตรวจสอบ
เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ต้องตระหนักก็คือว่า

มีผลตอบรับอะไรมันเกิดขึ้น
ก็ต้องร่วมรับผิดชอบด้วย ถูกต้องนะครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ